คุณผู้ชมอีกหนึ่งเรื่องต้องต้องทำความเข้าใจคุณผู้ชมด้วยว่าเรื่องของกัญชาเสรีเนี่ยยังไม่ได้มีผลบังคับใช้แต่อย่างใด
คือไม่ใช่ว่าเลือกตั้งจบแล้วปุ๊บทุกนโยบายทำได้เลยนะ

ตาพริ้มเขาบอกว่าอ้าวก็เปิดเสรีแล้วนี่ครับผมก็ทำได้สิผมผมทำกับเพื่อนอะ

เอาจริงไหมต่อให้เขาเปิดเสรีมันก็ยังมีกฎข้อบังคับควบคุมนะ

น้องคนนี้วัยรุ่นคนนี้นี่ไลฟ์สดขณะที่กำลังเสพกัญชาอย่างเมามัน
ผ่านทางเฟซบุ๊คชื่อว่าโฟลกวัดใหญ่ก็มีการแชร์กันไปแชร์เยอะจนไปเข้าหูเข้าตาตำรวจนี่แหละนะฮะ
แล้วก็ไปสูบโชว์จัดเต็มมากนะเจ้าหน้าที่ก็ต้องออกตามหา
แล้วก็นำตัวมาดำเนินคดีแกะรอยจากเฟซบุ๊กนี่แหละสอบถามไปยังคนที่กดเป็นเพื่อนกับโฟกวัดใหญ่
สุดท้ายจนรู้ว่านุ่มคนนี้เขาอยู่ที่ทาวน์ฮาวส์แห่งหนึ่ง
หมู่บ้านภูมิใจนิเวศสามอำเภอพระสมุทรเจดีจังหวัดสมุทรปราการ
ไลฟ์ไปเขาก็วางแผนเข้าไปจับกลุ่มระหว่างนั้นวัยรุ่นก็ไลฟ์ไปสูบกันไปนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็มีทั้งทหารตำรวจแล้วก็ฝ่ายปกครองนำกำลังเข้าไปที่ทาวน์ฮาวส์นี้
ขึ้นไปที่ห้องนอนชั้นบนไปพบวัยรุ่นคนนี้กำลังเสพกัญชาตามคลิปเลยคุณผู้ชม
ทราบชื่อคือนายดานุพรหรือว่าโฟกศรีกวนชาอายุสิบเก้าปีนอนหลับตาพริ้มอยู่ในบ้าน
ท่าทางคืออื้อหือนอนไขว่ห้างกันอย่างสบายใจนี่เนี่ย นี่ไง คือ
เพลิน เพลินครับสบายใจมีความสุขอยู่บนที่นอนคนเดียวนะฮะ
คือห้องนี้เขาเป็นห้องที่เขาไลฟ์แหละนะครับตำรวจก็ปลุกขึ้นมาอะมาคุยกันสิ ตื่นขึ้นมาสิ ตรวจหาของกลางก็ไปพบกัญชาทั้งแบบก้อนหนึ่งถุงน้ำหนัก สองจุดสาม กรัมกัญ
ชาหั่นผสมบุรีแล้วก็เป็นพืชสมุนไพรอีกจำนวนนึงซุกซ่อนในกระเป๋ากางเกงยีนที่ใส่
ที่เขานอนอยู่เนี่ยมีอยู่ในกางเกงนะฮะก็เลยนำตัวพร้อมของกลางไปสอบส่วนเพิ่มเติม
นายดานุพรตื่นมาอาการยังสลึมสลือตาเยิ้มเพราะฤทธิ์ของกัญชา
ให้การบอกว่าก็ไม่ได้ทำมาหากินอะไรครับผมไม่ได้มีอาชีพอะไร
แค่ช่วยพ่อแม่ขายอาหารสำเร็จรูปตามตามตลาดนัดส่วนกัญชาของกลางเนี่ย
ซื้อมาครั้งหนึ่งหนึ่งร้อยบาทก็มาเสพเองแล้วก็แบ่งกันในกลุ่มเพื่อนนะครับ

อยากจะโชว์แค่รู้สึกเบื่อก็เลยไม่มีอะไรทำ
ก็เลยไลฟ์สดเล่นกับกลุ่มเพื่อน
ก็คิดว่าเขามีนโยบายกัญชาเสรีแล้วนี่ผมจะเสพก็ได้นี่
ไม่คิดว่ามาถูกแกะรอยถูกจับกลุ่มเนี่ยก็มันเปิดเสรีแล้วนี่
นโยบายกับกฎหมายต่างกันมาก

ยังไม่ได้มีผลบังคับใช้แต่อย่างใดนะครับ
ตำรวจก็ต้องอธิบายว่ากฎหมายเนี่ยยังกำหนดให้กัญชาเป็นยาเสพติดอยู่
เพียงแค่อนุญาตให้ใช้เฉพาะทางการแพทย์เท่านั้นนะครับ
คุณดานุพรนะฮะก่อนนำตัวดานุพรเนี่ยดำเนินคดีในข้อหาเสพติด
ข้อหาสารเสพติดแล้วก็มีกัญชาเป็นยาเสพติด
ให้โทษประเภทห้าไว้ในครอบครองต่อไป
นะครับเห็นไหมยังคงมีคนเข้าใจผิดอยู่
ว่าเปิดเสรีแล้วหาเสียงแล้วเลือกตั้งแล้วเสพได้อย่างเสรี

ไม่ใช่ค่ะมันยังเป็นยาเสพติดอยู่นะคะ
และช่องทางการไลฟ์เฟซบุ๊กเนี่ยมันเป็นสาธารณะนะคะ
คุณจะบอกว่าไลฟ์เฉพาะกลุ่มเพื่อนไม่ได้หรอกค่ะ
บางคนแชร์กันไปมันเห็นกันหมด
มันคิดดีจะไลฟ์อะไรคิดดีหลายคนแล้วนะคะที่เข้า
เพราะว่าไลฟ์เฟซบุ๊กนี่แหละมัดตัวเองกันไปหมด